รู้ใครไปที่ศูนย์ศิริกิจกันหรือเปล่านะคะ

ใครไปวันนี้บ่ายสองโมงตรงจะได้ลายเซ็นคุณชูวิทย์ด้วย
เพราะว่าวันนี้เนี่ยไปแจกลายเซ็นกับหนังสือที่
ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเขียนเองเล่มแรกที่มาจากประสบการณ์ชีวิตในคุกกับเหลี่ยมคุกนะคะ
นายชูวิทย์กระมวลวิสิตผู้ดำเนินรายการชูวิตตีแสกหน้าที่ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละ
ได้เดินทางมาที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจ
เปิดตัวหนังสือที่ชื่อว่าเหลี่ยมคุก
โดยเขียนขึ้นมาเพื่อตีแผ่เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ภายในเรือนจำ
ในรูปแบบถึงลูกถึงคนตามสไตล์คุณชูวิทย์เขาอะนะคะ
โดยคุณชูวิทย์ระบุบอกว่าทุกสิ่งที่เขียนในหนังสือเนี่ยเป็นประสบการณ์ตรงที่ได้พบเจอระหว่างถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพตลอด สิบ เดือน
ทั้งการลักลอบนำโทรศัพท์เข้าเรือนจำ

หรือว่ากลุ่มชายที่เรียกว่าดอกไม้ค่ะ
ส่วนผลงานการเขียนดังกล่าวนี้จะส่งผลกระทบกับการทำงานของกรมราชทัณฑ์หรือเปล่านั้นเนี่ย
คุณชูวิทย์บอกว่าน่าจะเป็นการสะท้อนให้การทำงานของกรมราชทัณฑ์ได้เจอทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียมากกว่า
ดังนั้นทางกรมราชทัณฑ์ไม่น่าจะต้องกังวลค่ะ ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยเขาก็กลัวนะครับเพราะสิ่งที่ผมเขียนอย่างเช่นการย้ายแดนการย้ายห้องนอนการย้ายกองงาน กรมราชทัณฑ์นั้นก็มีเจ้าหน้าที่ดีๆอีกเยอะครับแต่ มันก็เหมือนกับสังคมอื่นๆมีทั้งดีและไม่ดีจะไปบอกว่าสังคมของกรมราชทัณฑ์นั้นดีหมดทุกคนทุกผู้ตัวคนนั้น
เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้อย่าไประแวงอย่าไปกลัวอย่าไปคิดว่าโอ้ยผมเขียนอย่างนี้ถ้าผมกลับมาอีกต้องเป็นนักโทษชั้นเลวมาก
ผมเลวไม่เลวมันอยู่ที่พฤติกรรมผมแล้วก็กฎระเบียบนะครับ
แล้วก็อย่าไปเขียนว่ามันหนังสือไม่มีคุณค่าอะไรอย่าไปกลัวท่านจะไปกลัวทำไมท่านหัดใช้สมองบ้างนะครับ
ผมก็แนะนำไปหลายอย่างฮะแล้วก็สิ่งที่ผมเห็นนั้นก็ก็เป็นประโยชน์นะครับเป็นกระจกสะท้อนนะครับ
สิ่งดีๆผมก็มีเขียนครับอย่างเช่นโรงพยาบาลเนี่ยนะครับหมอหรือพยาบาลซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กรมราชธรรมเขามีความพยายามมีความอดทน
สิ่งต่างๆเราผมก็เขียนไว้ให้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นประโยชน์ควรจะให้เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์อ่านทุกคนครับ เดี๋ยวผมลดเปอร์เซ็นต์ให้ด้วย
ย้ำอีกครั้งวันนี้ไปไม่ได้ไปตีใครนะคะ ไปแจกลายเซ็นกับหนังสือ ซึ่งแน่นอนมีแฟนๆ ไปรอขอลายเซ็นไปรอขอถ่ายรูปกันเยอะอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ